คุณผู้ชมคะมาดูเหตุฆ่าโหดกันค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงนะคะคนนี้เนี่ยมีสามี

ไปแจ้งความบอกว่าสามีหายตัวไป
หายไปตั้งแต่เย็นวันที่สองกุมภาพันธ์แล้ว
สุดท้ายไปเจอเป็นศพถูกฝังดินอยู่นะคะ
ติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นางสิริญญาคล้องรอดวัยยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้แหละค่ะคือคนที่ไปแจ้งความบอกว่า
สามีของเธอนายชัยประสิทธิ์บุญเลิศหรือว่าตั้ม
วัยสามสิบสามปีพนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิเนี่ย
หายตัวไปตั้งแต่เย็นวันที่สองกุมภาพันธ์แล้ว

พอรับแจ้งแบบนี้ชุดสืบสวนก็ออกค้นหาเลยค่ะ
ไปตามเส้นทางก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของนายชัยประสิทธิ์
ถูกทิ้งไว้ในป่าย่าใกล้กับวัดบัวโรยในพื้นที่บางเสาทง

เปิดโทรศัพท์มือถือมาเช็คดู
ปรากฏว่ามีการติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่ง

ชื่อนางสาวแปรทิพย์โลกรักวัยยี่สิบสี่ปี
มั่นใจแล้วล่ะว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
กับการหายตัวไปก็เลยตามไปค่ะ
ตามไปรวบตัวนางสาวแปรทิพย์พร้อมกับผู้ชายอีกคนนึง

ภรรยาไปด้วยนะคะอุ้มลูกวัยสามเดือนไป
แล้วก็เนี่ยค่ะขุดขึ้นมาก็เจอศพของนายชัยประสิทธิ์จริง
คือเขาบอกว่าศพอยู่ในสภาพที่แบบว่า
เน่าแล้วนะครับไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใช่ครับ มันเดือนกว่าแล้วอะค่ะ
ซึ่งภรรยาพอเห็นแบบนั้นเนี่ยร้องไห้โฮเลยนะคะ
ทีนี้ไปถามคนก่อเหตุกันหน่อยนางสาวแปรทิพย์

เขาบอกว่าเธอเนี่ยก่อนหน้านี้ทำงานบริษัทเดียวกันกับนายชัยประสิทธิ์นี่แหละ

ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าเขามีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้วนะ

แต่ก็คบกันคบกันได้ไม่นานก็เลิกกัน
พอเลิกกันเสร็จปุ๊บนางสาวแปรทิพย์ก็ลาออกจากงานไป

แยกกันไปเสร็จนางสาวแปรทิพย์เนี่ยไปเจอผู้ชายคนใหม่
คือนายสมศักดิ์เล็ดลอดหรือว่าโออายุยี่สิบเก้าปี
ก็ตัดสินใจคบกันเป็นแฟนคบกันได้ประมาณเดือนนิดเอง
ทีนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
อยู่นายชัยประสิทธิ์ผู้ตายเนี่ยทักเฟซบุ๊กเธอมา ทักแชทมา
จังหวะนั้นน่ะมือถือเธออยู่ในมือของแฟนใหม่ก็คือนายโอพอดี
ก็เลยเป็นเรื่องเลยทีนี้ นายโอเห็น

ยังคุยกันอยู่อีกเหรออะไรนายโอก็โมโหนะฮะ
ก็เลยสวมรอยพูดคุยกับนายชัยประสิทธิ์แล้วบอกให้ออกมาเคลียร์กัน
อ่าฮะ ยืนอยู่พี่โอเตะทีแรกเลยที่ขาเตะทีเดียวพับเลย
เตะเดียวพับเลยเตะที่ขาล้มก่อนแล้วก็เตะซ้ำอีก
แล้วก็ถามต่อ ถามต่อ ถามว่ามามาจะมาจะมารับมาไปไหน จะมารับหนูมาไปไหน ฮะ ถามว่า อืม
เขาก็ตอบว่าผมจะมารับไปคุยเรื่องงานที่ไม่มีอะไร
ผมกับน้องรู้จักกันที่ทำงานเห็นน้องเขาไม่มีงานทำอยู่ตอนนี้
จะมาอะไรจะมารับไปคุยเรื่องสมัครงาน
แต่คือมันไม่ใช่กับที่พี่ตั้มเขาไปคุยกับเพื่อนเขาไว้
เขาไปคุยกับเพื่อนเขาทำน้องว่าเดี๋ยวจะรับหนูพาหนูไปหา

ใช่พี่โยก็ถามว่าอะไรอะมึงคุยมึงมึงคุยกับกูเอ้ย
ไม่ใช่มึงมึงคุยกับกูเนี่ยมึงที่ใน
ทเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่ามึงคุยกับใคร มึงคุยกับกูนะมึงไม่ได้คุยกับไอ้ปลา
คือนางสาวแปรทิพย์ที่ถูกจับกลุ่มได้พร้อมกับผู้ชายอีกหนึ่งคน
เขาปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับ
เพราะเธอบอกว่าเธอไม่ใช่นกต่อ
เธอก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าแฟนเธอจะไปลวงนายชัยประสิทธิ์ไปฆ่า
เธอยืนยันเลยว่าเธอไม่ใช่นกต่อนะแต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อก็ต้องสอบสวนต่อไป คือเหมือนมันเป็นการนัดกันเคลียร์ปัญหาหัวใจอะค่ะคือผู้หญิงเคยกิ๊กกับผู้ตายที่มีครอบครัวแล้วแล้วเลิกกันไป
ผู้หญิงไปมีแฟนใหม่ผู้ตายทักแชทมาหาผู้หญิง
จังหวะนั้นแฟนใหม่ก็อยู่ด้วยพอดี
สวมรอยคุยและนัดมาเคลียร์ปัญหากันสามคน
แต่สุดท้ายเคลียร์ไปเคลียร์มามันกลายเป็นการทำร้ายร่างกายกันจนสาหัส
หลังจากที่นายชัยประสิทธิ์ถูกทำร้ายจนสาหัสแล้วเนี่ยนะคะ
นายโอแฟนใหม่เนี่ยนะ ก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะ ครับ
บอกให้เพื่อนห่อร่างนายชัยประสิทธิ์เอาไปทิ้งในซอยวัดบัวโรย
แยกรถไปทิ้งที่หนึ่งแยกตัวไปทิ้งอีกที่หนึ่ง
เช้าวันถัดมาเห็นข่าวจากเฟซบุ๊คว่า
ตำรวจเจอรถจักรยานยนต์ของนายชัยประสิทธิ์ที่ถูกทิ้งไว้แล้ว
นายโอเลยโทรหาเพื่อนอีกบอกว่าย้ายที่เลย
ให้ไปเอาร่างนายชัยประสิทธิ์เนี่ยไปฝังที่ป่าหลังโรงเรียนวัดต้นหมัน
ตำบลคลองบ้านโพ ไปขุดขึ้นมาใหม่เลยแล้วไปฝังอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ย้ายที่เลยค่ะจนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ชุดสืบสวนโรงพักบางเสาทงจับตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้อีก
คนร่วมก่อเหตุครั้งนี้มีเยอะมากนะคะ
จับได้กลางดึกเนี่ยสี่คน มีนายกิติพงศ์นายจักริดนายธินกร แล้วก็นายวิสรุตค่ะ
คนนี้ทำหน้าที่มัดมือผู้ตาย มีน้องสาวของนายโอแฟนใหม่
คนนี้ทำหน้าที่พาหนีแล้วก็มีนายโอเนี่ยแหละค่ะ
มือฆ่านี่แหละที่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการถูกติดตามจับกลุ่มตัว
ทีนี้ตำรวจเขาเลยตรวจสอบประวัติของนายโอคนนี้นายสมศักดิ์เล็ดลอดวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ย
ว่าเป็นใครมาจากไหนโอ้โหมีประวัตินะคะเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ค่ะ
ค้ายาเสพติดมานานเกือบสิบปีแล้วเข้าออกคุกมาก็หลายครั้งแล้วในข้อหายาเสพติด
แล้วทำไมถึงยังคงแบบว่าขายต่อได้เข้าออกก็หลายครั้งแล้ว
และที่สำคัญนายโอคนนี้มักจะพกอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลาด้วย
เพราะฉะนั้นการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยผู้ร่วมขบวนการก็เลยเยอะ
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นลูกน้องของขบวนการค้ายาของนายโอทั้งนั้นเลย
คนถูกจับกลุ่มได้แล้วก็เมื่อวานนี้อีกสี่คนที่ถูกจับกลุ่มได้อีกนะครับ
ส่วนอีกสามคนรวมถึงนายโอมือฆ่ายังหลบหนีอยู่
เก้าคนสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ